ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

หนี้ก็เป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนลูกหนี้ทุกคนอยู่แล้ว
และยิ่งในภาวะที่ค้าขายไม่ได้แบบนี้

แต่ดอกเบี้ยยังคงวิ่งเป็นรายวันยังไม่เคยหยุด
ชีวิตคนเป็นหนี้จะวิกฤตขนาดไหน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ครอบครัวของป้ามีอยู่สี่คน

คนโตเขาก็อายุสิบสี่ขวบ
แล้วน้องสตังค์ก็ขึ้นปห้าปีนี้อายุสิบขวบ

แล้วเขาไปทำงานอยู่เพชรบุรี
ตอนนี้ก็รับจ้างเป็นพนักงานขาย

เพราะว่าตอนนี้ก็มีลูกเล็กลูกได้ขวบหนึ่ง

ป้าชื่อนางสาวลำไพคำเมฆ

ตู้ไอติมอย่างป้าเนี่ยนะ

ไข่ที่บ้านไม่มีคนซื้อนี่

ป้าก็เลยต้องขายแบบนี้
ก็เลยต้องเอาใส่รถแล้วก็ไปเสียบไฟที่วัด
ขายมันไม่ได้ขายดีทุกวันนี่
ได้วันละสองร้อยสามร้อยก็มี

ตอนป้าลงทุนใหม่ป้าก็ไปกู้เงินนอกระบบมา

พัน บางวันขายของก็ไม่ได้
ก็ไม่พอจ่ายค่าหนี้สินทุกวันทุกวัน

ทุกวันนี้ต้องจ่ายวันละหกร้อยบาท

หมื่นบาท หกร้อยป่ะ ไม่ไดไม่ได้ ใส่ไปสองร้อยก่อน เดี๋ยวพรุ่ง้ นี้ ไม่มีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าทุบให้นะใจเย็น

ตอนที่มีเจ้าหนี้มาทวงที่บ้าน
ก็กลัวเขาทุบบ้านเรา

เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะให้ ยายก็เขาบอกเขาท้อเขาก็ เมื่อไหร่จะสบายสักที เราจ่าย
เอาที่ไหนกินล่ะเก็บไว้ให้หลานกินก่อนหลานไปโรงเรียนก่อน ยังไงก็ต้องออกไปขายให้ได้มา ได้ไม่ได้เราก็ต้องออกไปอะ วันนั้นป้าออกไปขาย
ของตามปกติทุกวันที่ป้าไป พอดีรถมันตามหลังมาป้าก็เห็นอยู่แต่พอกระชั้นชิดกันก็มาเบียดป้า
ตอนนั้นป้าก็คิดถึงหลานที่บ้าน
ก็ตั้งสติแล้วก็ดึงรถขึ้นมา
ป้าก็ต้องกัดฟันไปให้ได้
ถ้าไม่ไปหลานก็จะไม่มีอะไรกิน

ยายก็แก่แล้วแต่ก็ ต้องมาทำงาน

ยายลำบากมันตั้งแต่รุ่นลูกแล้ว
เขาบอกเขาไม่เคยสบายเลย
หนูก็ยังได้สุขๆเลี้ยงยายบ้าง
ตอนนี้มันโหมันบีบเหลือเกินแล้วทุกวันนี้
ไม่รู้จะทำยังไงมันบีบจริงนะ
ไม่มีจะจ่ายเขา แล้วก็ไม่มีจะใช้จะจ่ายกิน
มันบังคับมันบีบบังคับแล้วขายของก็ไม่ได้ไปขาย

เครียดมากไงทุกวันบางทีนอนหลับก็ยังร้องไห้นอน
นอนคิดแล้วก็ร้องเราจะทำยังไงมองหน้า
หลานถ้าเราเป็นอะไรไป แล้วหลานจะอยู่ยังไง
ตอนนี้ช่วงโควิดระบาดนะนะเขาไม่ให้ออกไปทำมาหา

ทั้งวันเลยได้หกสิบบาท

เพื่อจะได้มีรายได้ใช้จ่ายในบ้าน

เขาก็บอกว่าตอนนี้ตลาดเขาไม่รับซื้อแล้ว

เขาก็ไม่เก็บเขาก็ยกเลิก
หนูก็เลยไปช่วยหาตังค์

แต่ตอนแรกหนูก็ไปถากหญ้าสองวัน

เพราะยายทำงานหนักครับ
ผมอยากช่วยยายอย่างที่ผมช่วยได้ครับ
บางครั้ง ยายก็ตะเคียวกิน

ยายก็บ่นปวดขาปวดเข่า บ่อยๆ
ยายก็ไปทำงานไม่ค่อยไหว
ก็เป็นห่วงสุขภาพแกแล้วก็เป็นห่วงหลานด้วย

แม่เขาชอบเป็นลมแกชอบเวียนหัวอยู่บ่อย
ก็ตั้งแต่เล็กจนโตก็แม่ก็ทำงานมาตลอดไม่เคยได้หยุด
จนเราโตมาทำงานได้ก็ยังดูแลพ่อแม่ไม่ได้
ก็เสียใจที่ยังดูแลแกไม่ได้

ก็อยากให้แม่สุขสบายไม่ต้องทำงานให้อยู่บ้าน
ให้แกพักผ่อนบ้างเพราะว่าแกดำมามากแล้ว
ถ้ามีเงินตะกอนก็อยากให้หมดหนี้รายวันไปก่อนไง
ถ้าหมดหนี้รายวันเราก็ยังพอเบาไปบ้าง
เราก็ยังมีกำลังใจที่จะต่อสู้ไปอีก

ครอบครัวป้าแขกจากจังหวัดราชบุรีครับป้าแขกสวัสดีครับ หยกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีจ้ะ ค่ะ
จริงแล้วบ้านของป้าแขกก็คืออยู่กันสามคนถูกไหมฮะ จ้ะ

เพราะว่าจริงแล้วคุณลุงเพิ่งจะเสียไป

ตอนที่มีลุงอยู่ก็ยังเป็นสองแรงแข็งขันเนอะ

จ้ะ ทีนี้เด็กน้อยนี่ก็คือลูกของของใครบ้าง

ไม่เป็นไรเนอะอยู่กับแม่แขกเนอะ
อยู่เป็นแม่แล้วสิใช่ไหมเขาเรียกแม่หรือเรียก เขาเรียกแม่

แขกเห็นบอกว่ามีอาชีพขายไอติมใช่ไหมคะ

นี่ไอติมที่ขายเนี่ยมันคือไอติมไอติมตัก

บางวันมันก็ได้ดีบางวันก็ไม่ได้อะจ้ะ
เอาที่ดีจัดเลยอะไรได้อะครับ

แต่นี่ทำไมต้องลากตู้ออกไปทำไมจริงตู้มันเป็นตู้เสียบปลั๊กถูกไหมฮะ

ติมมันต้องแช่เย็นอยู่ตลอดแล้วป้าทำไมต้องลากออกไปอย่างนั้น
มันขายไม่ดีที่หน้าบ้านต้องไปขายนักเรียนลากไปขายนักเรียนโรงเรียน

แล้วป้าก็ใช้อาศัยไฟวัดอย่างนี้เหรอ
จ้ะก็ไปเสียค่าไฟให้เขาเวลาขายเสร็จแล้วพอนักเรียนขึ้นแล้วก็ ก็ลากกลับมา มาเสียบไว้ที่บ้านก่อน พอโรงเรียนเลิกเสร็จเราก็ลากไปใหม่
ป้าขับรถที่มันเป็นรถพ่วงมันไม่ถนัด ขับไม่เป็น

จ้ะมันเซไปเซมาเขาบอกไม่ผ่านป้าเดี๋ยวไปรถชนเปล่า
แต่ป้าแขกก็ต้องมีตู้เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า รถลุน เอาขึ้นรถลุน จ้ะ
รถลุนนี่ก็คือบางทีมันก็คือรถเข็นนี่แหละ ใช่ไหม จ้ะ
แต่ป้าเอามาซ้อนท้าย แล้วก็นั่งทับ แล้วเอาตู้ขึ้น จ้ะ ทับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะว่าในภาพชีวิตมันไม่ใช่ตู้เล็ก
น้ำหนักมันพอสมควรเลยทีเดียว
ผมกลัวว่าเคยมีไหมไปตกหล่มตกหลุมอะไรอย่างเงี้ย มีไหม ก็มีมั่งอะค่ะไป
ไปเรื่อยรถสิบล้อมันสวนมาป้าก็เลยตกคลองไป แล้ววันนั้นป้าเป็นยังไงบ้างได้บาดแผลได้อะไรไหม
มันก็ถลอกนิดหน่อยนะแต่ก็ต้องพยายามลุกขึ้นแล้วสู้ต่อไป

ผมเชื่อเลยว่าป้ามีกำลังใจฮึดสู้แน่
แล้วขึ้นมาบนถนนมันไม่ง่ายแน่

เลยเนี่ยอย่างน้อยเลยมันก็ร้อยสองร้อยก็ยังพอได้แล้วก็เป็นค่ากับข้าวแต่ตอนนี้มันไม่เท่านั้นสิเพราะมันมีหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้อง ป้าไม่มีเงินเลยป้าก็กู้รายวันมาลงไอติมมาขายเพื่อจะได้มีกำไรแล้วก็ไว้ซื้อให้หลานกิน
ตอนแรกไปกู้มาเจ้าแรกเท่าไหร่ครับ ห้าพันจ้ะ
เสร็จแล้วก็ไม่มีจ่ายรายวันมีก็ได้ไว้กินก่อน
ตอนนี้พอมันไม่ทันเข้า ก็กู้เจ้าใหม่อีก
ก็มาส่งเจ้านี้มั่งก็ส่งเจ้านี้มั่ง
ก็เลยสรุปว่าตอนนี้กู้ทั้งหมดกี่เจ้าอะครับ สามเจ้า สามเจ้า
เป็นเงินเท่าไหร่ครับที่เป็นหนี้อยู่ สามหมื่น
รวมสามเจ้าเนี่ยต้องจ่ายหนี้รายวันเท่าไหร่ครับป้า หกร้อยบาทจ้ะ
แล้วเวลาไม่เหลือเงินซื้อกับข้าวป้าแขกเอาอะไรกินกัน
ก็มีพวกของที่เหลืออยู่ในบ้านที่ซื้อไว้ตุนไว้อะไรนิดหน่อย
หนี้มันทำให้ป้าแขกทุกข์ขนาดไหนครับ ทุกข์มากเลยค่ะ
ท้อแท้ไปหมดเลย ไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย
ก็คิดว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนไปให้หลานกิน
พรุ่งนี้จะไว้ซื้อข้าวสารยังไง ป้าก็คิดกุ้มใจน้อยใจตัวเอง
ว่าชีวิตเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้
สตางค์มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมลูกพูดได้เลยครับ
ใจครับผมรักยายมากครับ
น้องลูก อย่าทำตัวแล้ว
แม่อดทนเลี้ยงตังให้โต

เรียนเก่งๆนะลูกนะ
เห็นบอกว่าองุ่นเองตอนนี้เรียนชั้นอะไรลูก

แต่ช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่โรงเรียนปิดอะไรอย่างนี้
หนูก็ไปหางานพิเศษเหรอลูกเหรอ?

สองร้อยห้าสิบแล้วถากได้กี่วัน?
สองวันเขาก็อีกวันหนึ่งเขาก็ไม่ให้ไปแล้ว
หนูเขาบอกว่าหนูเป็นเด็กทำงานช้า
แล้วคนใหญ่ต้องมาตามช่วยหนูทำงาน

ก็เลยไม่ได้ไปทำอีกเลย

แต่อังุ่นก็ไม่หยุดความพยายามนะคุณผู้ชมนะ

ซึ่งเห็นบอกไปเก็บดอกมะลิเหรอลูกเหรอ?

เก็บเป็นขีด ขีดละสิบบาท
หนูก็ได้มาวันละร้อยกว่าบาท
มาถึงหยกบ้างจริงแล้วหยกอยู่ที่ไหน

ทำไมหนูไม่นั่งรถประจำทางมา

นี้อยากจะบอกกับท่านไหม ค่ะก็อยากจะขอโทษ
ยังเลี้ยงดูแม่ไม่ได้ อยากให้แม่สุขสบาย
เหมือนที่แม่เลี้ยงหนู
ทำเพื่อแม่ลูกทำเพื่อลูกเอาครอบครัวลูก
ลูกไม่ต้องเสียใจนะลูกนะ
มีวิกฤตโควิดไนทีนแพร่ระบาดครอบครัวของเรามีผลกระทบอะไรบ้างจ๊ะ
เขาไม่ให้ขายของเลยค่ะ

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปป้าจะเอาไปต่อชีวิตตรงไหนครับ
ก็เอาไปขายของไปใช้หนี้เจ้าหนี้เขาให้หมดไปอะจ้ะ
แล้วก็จะได้เอามาลงทุนค้าขายต่อสู้ชีวิตใหม่กันอีก
คุณผู้ชมครับเมื่อเราเจอหลายๆวิกฤตที่ถาโถมเข้ามา
ก็อาจทำให้ร่างกายอ่อนล้าหัวใจอ่อนแรงลงบ้าง
แต่ถ้าครอบครัวมีกำลังใจให้กันและกัน

ผมเชื่อนะครับว่าเราจะสามารถผ่านทุกวิกฤตไปได้
และวันนี้ครับครอบครัวของป้าแขกก็พร้อมแล้ว
ที่จะพิธีโจทย์คำถามทั้งสี่ข้อให้ได้
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามาลุ้นกันในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ตักไอศครีมพร้อมราดท็อปปิ้งภายในเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป